พี่โชเฟอร์แท็กซี่ปะทะตำรวจกันหน่อยค่ะแหมเห็นขับรถสายไปสายมา
ตำรวจก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยสิโบกเรียกให้จอดแล้วก็ถาม
ดื่มมาหรือเปล่าไม่ได้ดื่มกินเหล้ามาหรือเปล่าไม่ได้กินเหล้า
แล้วเมาไหมเดี๋ยวคุณผู้ชมดูค่ะ
ช่วย ดื่มมาเปล่าได้ดื่มมาไหมครับ ไม่ดื่มแล้วขวด ไม่ดื่ม กินแต่โซจูโซจูไง เป่าดิ เอาเครื่องเป่ามาเป่าเอาเครื่อง อ๋อ แล้วแล้วไอ้ไอ้ อย่ามาเก่งอย่าอย่าอย่ามาเก่งอย่ามาเก่ง อันนี้คือเครื่องตัวเนี้ยสำนักงานชาติ

ผิดตรงไหนล่ะคุณทัศนัยก็ไม่ได้กินเหล้า กินอะไร
โซจู เอาขวดมาโชว์แบบนี้แล้ววัดปริมาณแอลกอฮอล์ โอ้

เครื่องเมื่อกี้มันทำไมตี๊ดตี๊ดตี๊ด
คือเครื่องมันร้องเตือนแล้วผู้ชายคนนี้เขาแนะนำตัวเสร็จสับเรียบร้อยค่ะ
นายเจริญศักดิ์บุญช่วยผู้ชายคนนี้เป็นโชเฟอร์แท็กซี่เขียวเหลือง
แล้วเขาขับรถเนี่ย เหมือนกับเมาอะสายไปสายมานี่
โอ้โหตอนเป่าค่ะเป่าแบบเต็มแรงเป่าแบบเต็มแรงแบบนี้เลย
แล้วตอนที่ตำรวจไปเรียกนะให้จอดจอดจอดจอดน่ะเขาก็บอกตำรวจว่าเขาไม่ได้ดื่มเหล้ามา
แหม่ตำรวจสภบางพลีที่สมุทรปราการเนี่ยก็ก็ต้องเอาเครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์มาให้เป่า
สุดท้ายพอมันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแบบนี้

แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม
รถแท็กซี่ของเขาเนี่ยตำรวจสภท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
พยายามเรียกตรวจนะเพราะว่าเห็นว่าแท็กซี่คันนี้
ขับมาบนถนนเทพรัฐบางนาตราดแล้วก็ขับสายไปสายมา
เอ้านี่คนขับต้องเมาแน่เลยกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ
โชเฟอร์ขับหนีหนีมาเรื่อยมาจอดที่ป้ายรถเมย์ด้านหน้า
มหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะทีเนี้ยตอนนั้นน่ะนะ
คือตำรวจเขาก็พยายามเรียกรถให้จอดแหละเรียกแท็กซี่คันนี้ให้จอด
แต่พี่โชเฟอร์น่ะเขาไม่จอด
เขาพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ของตำรวจจนล้มด้วย

คุณเจริญศักดิ์เนี่ยนะหลังจากนั้น
อะตำรวจสพท่ากาศสุวรรณภูมิ
จับได้ใช่ไหมก็ต้องแจ้งไปที่พื้นที่
ที่สพบางพลีให้มาร่วมตรวจสอบ

เขายังมีการบอกแม่ค้าคนอื่นด้วยนะ

ช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ตอนที่ตำรวจไปคุมตัว

ข้างในรถน่ะเขาก็

นี่อุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์สิเป็น

แล้วในรถเจออุปกรณ์การเสพกัญชาด้วยค่ะ

สพบางพลีหน่อยพันธุ์ตำรวจเอก
วิโรธตัดโสค่ะท่านบอกว่า
ตอนที่นำตัวนายเจริญศักดิ์

ที่โรงพัก เนี่ย ตรวจหลาย อย่างเลยไป ตรวจพิสูจน์ว่าเมาหรือเปล่านะครับผล

แล้วก็ไม่ได้ต่อพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ

แล้วก็เรื่องไม่ต่อภาษี รถพรบรถ แล้วแต่ง ตัวเมื่อกี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแต่งตัวไม่สุภาพเอาก็ โดนปรับ ไป ก็เลยนำตัวส่ง พนักงาน สอบสวนนะครับ คราวนี้พอ นำตัวส
แล้วก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดนี้แจ้งไปยังกรมการขนส่งทางบกให้พิจารณาด้วยว่าจะตักเตือนจะมีบทลงโทษยังไงเกี่ยวกับพฤติกรรมของคนขับแท็กซี่รายนี้ต่อไปนะคะ อืม อืม ขวดโซจูมี
ข่าวเมื่อสักครู่โซจูเป็นเหตุทำให้โดนจับ